ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์โหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดเลยนะฮะ
เกิดขึ้นช่วงสามทุ่มเมื่อวานนี้ ลูกเขยนี่โหดเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
บ้านนี้นะฮะเป็นบ้านสองชั้นตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบ
เพราะว่ามีผู้เนี่ยถูกยิงเสียชีวิตอยู่คนหนึ่งนะครับในหมู่บ้านปากหมากตะบนศรีสองรัก
อำเภอเมืองเลยจังหวัดเลย ชั้นล่างเนี่ยลักษณะคล้ายกับห้องรับแขกนะครับ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตเป็นเจ้าของบ้าน ชื่อนายอิทธิพลจันพาณิชย์อายุ เจ็ดสิบสอง ปีแล้ว
นี่นะฮะสภาพศพนะครับ ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปด
กระสุนเนี่ยเข้าไปสามนัดมีเจาะเข้าศีรษะหนึ่งนัด
ใบหน้าหนึ่งนัดแล้วก็ที่คอหนึ่งนัด ข้างข้างศพของนายอิทธิพลมีปืนแก๊ปยาว
ตกอยู่กระบอกหนึ่งซึ่งที่บ้านบอกว่าเป็นของผู้ตายนั่นแหละ
จากการสอบสวนนะครับ ทำให้ทราบว่าผู้ก่อเหตุนี่ฮะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนครับนายนรงฤทธิ์
พร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุด้วยปืนจุดสามแปดยิงพ่อตาตายแล้วก็หาย
ไปเลยเมื่อคืนนี้เพื่อนบ้านบอกว่าผู้ก่อเหตุคือนายนรงฤทธิ
เนี่ยแต่งงานอยู่กินกับลูกสาวของบ้านนี้ได้สิบหกปีแล้วนะแต่
ช่วงหลังมีเรื่องระหองระแหงกัน เพราะว่าชอบเมานะเมายาเสพ
ติดแล้วก็ทุบตีเมียไม่เว้นวัน จนนายอิทธิพลที่เป็นพ่อตาทน
ไม่ไหว บอกให้แยกกันอยู่นะแต่ยังไม่ได้หย่ากันนะ เมื่อคืนนี้พ่อตา
กับลูกเขยเขาทะเลาะกันอีกอย่างรุนแรงด้วยต่างฝ่ายต่างมี
ปืนสุดท้ายฝ่ายพ่อตาถูกยิงตายนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่
ผ่านมานะครับ ส่วนวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ช่วงเที่ยงเที่ยงที่ผ่าน
มาพนักงานสอบสวน เรียกนางสาวสุภธิดาวรินทราอายุ สามสิบเจ็ด ปี ลูก
สาวของผู้ตายแล้วก็ภรรยาของผู้ก่อเหตุ มาให้ข้อมูลกับ
พนักงานสอบสวน วันนี้ก็สอบปากคำถามข้อมูลกันอยู่สองชั่วโมง
ได้ นางสาวสุพธิดาบอกว่าอยู่กินกับนายนรงฤทธิ์ จนมีลูก
สาวสองคนคนโตอายุสิบสองคนเล็กอายุแปดขวบ สามีเนี่ยเป็นอดีตส.
หอนะเป็นทหารยศสิบเอกออกจากราชการแล้ว ออกจากราชการเพราะว่าไป
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็เลยต้องลาออกมานิสัยส่วนตัวคือ
ขี้หึงมาก เวลาไปเมายาเสพติดมาเนี่ยชอบมาทุบตีเธอ พ
ของเธอก็เลยบอกให้แยกกันอยู่แยกกันอยู่ตั้งแต่พฤศจิกายน
ปีที่แล้ว แต่ไม่ถึงขั้นยาขาด เพราะว่าพ่อบอกให้โอกาสถ้าเลิกยา ค่ะ
ได้เนี่ยค่อยกลับมาอยู่กับเธอใหม่แต่ทีนี้สามีของเธอ
คือนายนรงฤทธิ์เนี่ยหาว่าพ่อเธอเนี่ยกีดกันแล้วหาว่า
ถึงขั้นสั่งให้หย่า เมื่อคืนนี้ปีนกำแพงหลังบ้านเข้ามา มา
ถึงเนี่ยมาโวยวายอยู่ในบ้าน พ่อก็เลยหยิบปืนแก๊ปยาว
เพื่อเอามาขู่แต่นายนรงฤทธิ์สามีเนี่ยพกปืนจุดสามแปดมาด้วย
ยิงใส่พ่อเลยเธอบอกว่านัดแรกเนี่ยกระสุนเข้าคอพ่อพ่อ
ล้มลงเธอก็ตกใจมากรีบเข้าไปปั๊มหัวใจพ่อจนมีญาติ
ญาติเนี่ยได้ยินเสียงปืนวิ่งมามาช่วยกันปั๊มหัวใจพ่อ
แต่ปรากฏว่านายนรงฤทธิ์ไม่หยุดนะ เอาปืนมาขู่ไม่ให้
กับญาติเนี่ยเข้ามายุ่งแล้วยิงใส่พ่อซ้ำอีกสองนัด
กระสุนเข้าใบหน้ากับศีรษะก่อนจะวิ่งหลบหนีไป ค่ะ
คือเข้าที่คอถูกไหมพี่แล้วนัดที่สองล่ะพี่
ที่สองนี่ที่เห็นแล้วก็กอดพ่อปั๊มพ่อไปนั่น จะบริเวณสัน
จมูกนะคะตรงนี้ แล้วหลังจากที่เขาก่อเหตุเขาหนีไป
ยังไงพี่ หนีไปทางหลังบ้านค่ะ หลังบ้านเป็นป่า ครับ
ค่ะ อืม ส่วนสาเหตุนี่คือมาจากความหึงหวง ใช่ไหม ใช่ค่ะ
แล้วก็เนี่ยความหึงหวงความที่แบบว่าหนูขอยาแล้วก็
คิดว่าพ่อตาเนี่ยขัดขวางไม่ให้เขากลับคืนมาหาหนูอะไร
ประมาณเนี้ยแต่ที่จริงไม่ใช่ เออคือถ้าตัวเองนะประพฤติ
ตัวเองดีขึ้นก็พร้อมที่จะเอากลับคืนมาก็คือเลิกยา
โอ้โหนี่โหดร้ายมากนะฮะนี่ขนาด
เขาช่วยปั๊มหัวใจกันแล้วยังไม่ยอมให้เขาช่วยเลย
นะครับ มีคนหนึ่งที่กำลังช่วยกันอยู่เมื่อคืนนี้นะครับ
ของผู้ตายไปช่วยปั๊มหัวใจอยู่ด้วยบอกว่าลูกสาวของ
ผู้ตายเนี่ย โทรมาบอกโทรมาขอความช่วยเหลือบอกว่านาย
รงฤทธิ์เนี่ยบุกเข้ามาแล้วก็มายิงพ่อเธอ
ก็เลยรีบวิ่งมาดูมาถึงเนี่ย
เห็นทางสุพธิดาเนี่ยกำลังปั๊มหัวใจพ่ออยู่
ก็รีบเข้าไปช่วยอีกคนนึง
แต่นายนรงฤทธิ์ บอกว่าอย่ามายุ่งแล้วเอาปืนมาเนี่ย
เอามาขู่แล้วก็หันไปจ่อยิงซ้ำเลย
สุดท้ายเนี่ยทางฝั่งของลูกสาวของผู้ตายเนี่ย
ของนายรงฤทธิ์เนี่ยไปแย่งปืนมาได้นะพยายามจะไปแย่งปืนนะ
ส่วนตัวของคนที่มาช่วยเขาก็รีบหนีออกมาข้างนอกก่อน
ก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้นอีกสองนัด
แล้วผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไปหลังจากยิงซ้ำอีกสองนัด
ไปแล้วหนึ่งนัดถูกไหมพี่อ่าพอเสร็จแล้วมือปืนก็ออกไปข้างนอก ใช่ครับ ตอนนั้นพี่ก็เลยมาช่วยปั๊มหัวใจ ครับ แล้วจากนั้นเป็นยังไงครับ
แล้วตอนที่ยิงซ้ำอีกสองนัดพี่เห็นไหม
ไม่เห็นครับก็ผมออกมาแล้ว
นี่ทางครอบครัวของผู้ตายนะฮะก็คือนายอิทธิพลเนี่ย
บอกว่ายังไงจะฝากศพไว้กับทางโรงพยาบาลก่อนนะฮะ
จะยังไม่จัดพิธีศพอะไรทั้งสิ้น

จนกว่าจะจับตัวนายนรงฤทธิ์คนก่อเหตุได้
ส่วนบ้านหลังเกิดเหตุวันนี้เงียบเลยครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ยังปิดกั้นพื้นที่เอาไว้อยู่นะฮะ
ไม่ให้ใครที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไป
มีการปิดล็อกกุญแจข้างบ้านก็มีกระบะ

เป็นของลูกสาวผู้ตายนะจอดอยู่
ชาวบ้านบอกว่าตอนเกิดเหตุก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น

แต่ทุกคนก็บอกว่าโอ้โหมือปืนนี่ถือว่า
โหดร้ายแล้วก็โหดเยี่ยมเหลือเกิน
บอกว่าตอนนี้กำลังเร่ง

แล้วก็ขออนุมัติศาลจังหวัดเลยเนี่ยออกหมายจับผู้ต้องหาแล้ว
ผู้ต้องหายังหลบหนีนะครับเผื่อใครพบเห็นนะฮะ
มีปืนจุดสามแปดติดตัวไปด้วยนะฮะ